ดมนุษย์ฟ้า
กลับมาอยู่กันต่อกับยอดมนุษย์ป้าเนา
และแก๊งป้ามะพร้าวไทยโกอินเตอร์กันต่อล่ะครับ
หลังจากที่เราได้ไปเห็นสวนมะพร้าวต้นแบบกันไปแล้ว
และตอนนี้ป้านิ่มกับป้าจี๊ดก็จะพาป้าเนามาอีกหนึ่งสถานที่
เพื่อไปดูกันเลยนะครับว่ามะพร้าวบ้านเราเนี่ยพัฒนาไปขนาดไหนแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ร้าน

โคโค่ เอาโคโค่ของป้านิ่มแล้วนะคะ อยู่ที่พระรามสองนี่เองนะคะแหม
เห็นเขาบอกว่ามะพร้าวเนี่ยเอาไปทำเมนูได้หลายอย่างเลย

ว้ายนี่อะไรคะเต็มไปหมดเลยดูสิคะ
ไอศกรีมมะพร้าวน้ำหอมรสชาติต่างค่ะ

เราไม่ใส่กะทิเราไม่ใส่นมโอ้โหเราเป็นเนื้อมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวถึงแปดสิบห้ามเปอร์เซ็นต์เลย
น้องอันนี้ไหมคะอะไรเราชิมหน่อยเนาะจะชิมให้เยอะๆเลยชิมให้อิ่มไปเลย
อันนี้เป็น coffee almond ค่ะ แต่ก็ต้องทำด้วยมะพร้าวอีก
เบบด้วยน้ำมะพร้ากับเนื้อมะพร้าวอืมไม่น่าเชื่อนะคะมะพร้าวจากสวน

แล้ว หวาน ลองรสเปรี้ยวมีเปรี้ยวกว่าลูกค้าขอว่าอุ้ยทานแต่หวานหวานๆขอเปรี้ยวบ้างก็เลยมีมะพร้าวน้ำหอมมะนาว อืมมีทุกอย่าง ค่ะ โอ้โห ทุกอย่าง นอกจากไอศครีม เปล่าๆเนี่ยเรายังมีเมนู creation ด้วย
แต่แทรกด้วยรสชาติของรสต่างต่างนะคะลองกินมะพร้าวบูเบอรี่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ อันนี้น้อง น้อง ออย สวัสดีค่ะน้องออย ค่ะ น้องออยเป็นmanager ที่สาขาเซ็นทรัลพระรามสอง shop ทั้งหมดเล ยในร้าน ใช่ ค่ะ อ๋อ น้องออยก็จะดูแลเรื่อง shop ทั้งหมด เลย โอ้
แล้ววันนี้มีเมนูอะไรอะคะน้องออย ค่ะวันนี้นะคะมี
เมนูแนะนำค่ะเป็น all cocoa crème brûlée ค่ะ แล้วก็มีตัวเป็น all cocoa toast นะคะ วันนี้เราจะให้ป้า
ลูกค้าขอว่าอุ๊ยท่านแต่หวานขอเปรี้ยวบ้างก็เลยมีมะพร้าวน้ำหอมมะนาวอืม
อ่าหลังจากนี้ นี่เราก็วาง นะคะ วางด้านบนนะคะ แล้วเราก็ อ่าตักไอศครีม อ่าป้าเนาเลยค่ะไอศครีมเลือกรสชาติได้เลยค่ะป้าเนาชอบรสไหนคะ รสอะไร ใช่ค่ะ วางด้านบนเลย ค่ะด้านฝา รองนะคะ แล้ว ก็ตักไอศ ครีม อ่า แค่แค่นี้เหรอคะ อืม อ๋อแล้วก็ตัก ไอศกรีม อ่ารสรสอันนั้นนะคะ
อย่างนั้นเราไปทำเมนูกันดีกว่านะคะ

ตอนแรกค่ะเดี๋ยวว่าเริ่มเลยนะคะอันนี้เราก็
ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะคะอ่าเริ่มลงอันนี้เราก็จะค่ะ
รวมแก๊สให้อ๋อหรือแค่กรอบอ๋อหน้ากรอบหน้าจะกรอบค่ะค่ะ

ไปไหนครับแป๊บเจ๊โอ้โหสับสับรสอะไรคะอันนี้คุณโคโครพีช
สมุติคุณละนิ่มขาลับฟุนอะไรมาชื่อนิ่ม
เป็นเอ่อน้ำมะพร้าวนะคะ เรา ปั่นกับพีช อ่าแล้ว ก็ ราดค่ะ โอ้โห อะไรจะ ขนาดนี้
ด้วยวิปปิ้งครีมมะพร้าว ค่ะ อื ม
แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยคาราเมลมะพร้าวกับ อัลมอนด์ วิปปิ้งครีมกับคาราเมลนี่ทำเองด้วยนะค
ทำจากมะพร้าว เกล็ดน้ำแข็งอันนี้คือ cocoa snowflake ค่ะ
เรามีสามรสชาตินะคะ เกล็ดน้ำแข็งที่เกิดขึ้นเนี่ย อืม
เป็นเกล็ดน้ำแข็งจากน้ำมะพร้าว เพราะฉะนั้น เนี่ย เอ่ โอ้โ ฮ ที่สุด
ป้าเนาเนี่ยสามารถที่จะดื่มแล้วก็อร่อยจนถึงหยดสุดท้าย อื
มันจะไม่เหมือนน้ำปั่น อยากจะกินแล้วก็นอนอยู่ตรงเนี้ย
ป้าแนะนำเลยเมนูแรก อะไรคะ อ่า อ๋อค่ะอันนี้นะ คะ
โคโค่ไอซ์แลนด์ค่ะ เป็นไอ ศครีมมะพร้าวเลือกรสชาติได้ ค่ะ
เสิร์ฟคู่กับพุดดิ้งมะพร้าว แล้วก็มีมะพร้าวผัดค่ะราดนี่ นี่
ส่วนนี้ All Cocoa Toast นะคะแล้วก็จะเป็น toast ที่เอ่
นุ่มชุ่ม ฉ่ำไปด้วยเนยแล้ว ก็เลือกไอศครีมรสชาติต่างๆได้ อื ม
เสิร์ฟกับผลไม้มีคาราเมลมะพร้าววิปปิ้งครีม มะพร้าว อืม
ส่วนใหญ่จะเป็น แบบนี้ อ่า อื ม โอ้โห ส่วนอันนี้ เป็น เอ่อ cocoa all cocoa sandwich นะคะ
ก็จะเป็นทานคู่กับ grilled banana เป็นกล้วยหอม ย่าง โอ้โหกล้วย หอ
นี่แล้วนี่แหละครับป้าจี๊ดรู้จักไหมเนี่ยป้าจี๊ดป้าจี๊ดทำหรือเปล่า อืม วาฟ เฟิล
Coconut waffle ค่ะ ป้าจิ๊ ป้าจิ๊ ทำหรือเปล่า อ๋ อ ทำได้นิดหน่อยเอง Coconut waffle นิดหน่อย ทำได้นิด หน่อย
มีอันไหนจะห่อกลับบ้านได้มั้งไหมเนี่ย เป็นพุดดิ้ง
นะคะหอบกลับบ้านได้ นะคะ อืมเห็นไหมเรื่องใจดีอะขอบอกเห็น
อันนี้ต้องให้ติดพุดดิ้ง มี พุดดิ้ง คะไหนคะพุดดิ้ง คือทานไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรดิ้งเนี่ยนี่ค่ะ
จะแบ่งน้ำให้ใครไหมคะเนี่ย ไอ้น้ำนี่จะห่อกลับนะเนี่ย โอ้โหนี่ ป้าพูดคำเดียวนะ ทุกอย่างเนี่ยมันอร่อยแตกต่างกันไปคนละรสเป็นของหวานที่ทานแล้ว

ทำให้ไม่เดือดร้อนร่างกาย เพราะว่ามันไม่ทำให้ร่างกายแบบแบบอันตรายใช่ไหมคะ อร่อยมาก ป้าดาวดู อย่างนี้ก็เรียกว่า กินอิ่ม ตังอยู่ครบ
เอาละค่ะอืมป้าป้าวันนี้ป้าหน่องต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ที่ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามาอุตส่าห์ให้ป้าเนาได้บุกลุกมาถึงมะพร้าว
ให้รู้ว่ามะพร้าวเนี่ยมีดีอะไรเยอะมาก
ถ้าป้าเนาไม่มาเนี่ยป้าเนาจะไม่รู้เลยคือได้แต่ทาน
แต่ตอนนี้เข้าใจนะเข้าใจว่ามะพร้าวเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ต่อไปนี้เราก็คงจะรู้แล้วนะว่ามะพร้าวมีคุณค่าที่สุดเลยในชีวิตของพวกป้าๆนะคะ
เอาละค่ะป้าป้าขาป้าป้าที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านนะคะ
อย่าลืมนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะป้าสองคนเนี่ยเป็นยอดมนุษย์ป้าตัวจริงเลย
เป็นป้าที่ขยันมาก แล้วก็เป็นป้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นป้าโกอินเตอร์ด้วย
เพราะว่าไม่ได้ทำแค่นี้ส่งออกนอกที่ไหนเยอะแยะไปหมดเลยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราด้วยเนาะ
ขอบอกเลยนะคะค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณป้าๆนะคะป้านิ่มแล้วก็ป้าจี๊ดนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเอาละก่อนจากกันในวันนี้เราจะพูดพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่งสองสามยอด มนุษย์ป้า ยอดมนุษย์ ป้า
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแก๊งยอดมนุษย์ป้าของเรามากๆเลยนะครับ
ที่พัฒนาให้วงการมะพร้าวดังไกลไปถึงต่างประเทศ แถมยังมีเมนูมะพร้าวอร่อยๆ มาให้เราได้ชิมกันอีกด้วย
น่าเสียดายจริงๆล่ะครับ ที่วันนี้เราต้องจากกันซะแล้วอุ้ยวันหลังไปเที่ยวหาใหม่นะครับ
แต่รับรองว่าเสาร์หน้าเนี่ยก็จะมีความน่ารักของวัยป้ามาฝากกันอีกอย่างแน่นอนละครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้า สิบเอ็ดโมง วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
จะรีบไปปีนต้นมะพร้าว หุ้ยน่ะมันลิง
สวัสดีครับ